เอามาดูเรื่องที่ผมโปรยเอาไว้เรื่องการจอดรถ
คือผู้หญิงคนนี้จอดรถขวางจริงไหมจริง
แต่คุณลุงคนนี้โมโหไหมโมโหจริง
แต่คุณลุงทำแบบนี้เนี่ยเธอบอกว่าคุณลุงทำแบบนี้ไม่ได้นะ
คุณลุงเอากุญแจในกรีดรถซะรอบเลยฮะ
แล้วพี่มีสิทธิ์ขูดเหรอ มีสิทธิ์ขูดรถเหรอ

เนี่ยจากคำพูดใครกันแน่
แก่ตัวไปตามลุงมา

ไม่ใช่คนนี้มึงขู่รถกูอะ

เลข

กทมเนี่ย
คดีเก่ากูยังไม่หมดกูยังไม่ใช้เลย

มึงก็ไม่ได้ดีนักหรอก
ไม่ดีก่อนกัน นี่ขวางทางออก ได้เดี๋ยวเขาก็ไป บอกว่าลุงเขาบอกให้จอด แล้วนี่ขวางทางออกอะ นี่ก็ออกได้ ก็เดี๋ยวกูก็ไปไง โอ้ย ไปตายไปรีบไป
โอ้โหเดือดกันสุดนะฮะทั้งสองฝ่ายเลย

หลังจากเธอขับรถไปจอดริมถนน
แต่มันดันไปขวางทางออกของสถานตรวจสภาพรถแห่งหนึ่ง

ใช้กุญแจกรีดรถของเธอเป็นทางยาวเลยครับ
จึงเกิดการปะทะคารมกันขึ้น
ลุงเสื้อดำเนี่ยโวยกลับเหมือนไม่ได้ทำอะไรผิด
เพราะว่าเธอบอกว่าก็มาจอดขวางก่อนทำไม

แล้วผู้หญิงคู่กรณีก็อ้างว่ามีคุณลุงคนนึงบอกว่าจอดได้

ลุงเสื้อดำตัดบทด้วยการขับรถออกไป
ส่วนผู้หญิงคู่กรณีก็ยังโวยไม่เลิกนะครับนะครับ
ท้าให้ลุงเนี่ยนะฮะจอดรถลงมา
แล้วจากนั้นก็มีการปะทะคารมกันอีกรอบหนึ่งครับ
คราวนี้สิคุณผู้ชมคราวนี้พ่อค้าที่ขายของอยู่ริมถนน

เพราะมองว่าการกระทำของลุงนั้นมันไม่ถูกต้อง
ไม่มีสิทธิจะไปกรีดรถคนอื่น

ไม่มีสิทธิไปขุนรถเขา

แล้วคุณไปขูดรถเขาได้ยังไงอะ ให้ลุงลุงอะผิด ลุงไปขูดรถเขา

ขูดคืนได้ไหมขอขูดคืนได้ไหม ไปแจ้งความเลยเดี๋ยว

มนุษย์ลุงขีดรถเขตสพสามพราน
หลังเกิดเรื่องนะครับมีรายงานว่าผู้หญิงเนี่ยนะฮะ
ที่ถูกกรีดรถไปแจ้งความแล้วที่ตำรวจนะฮะ
ทางตำรวจอยู่ระหว่างการออกหมายเรียกคุณลุงคนนี้มาสอบปากคำ
แล้วก็จะดำเนินคดีกันต่อไปนะฮะ